ส่วนผู้ชายคนนี้โอ้โหต้องบอกใจเย็นจริง
แต่ต้องบอกว่าเป็นข้อดีนะคะใจเย็นบนท้องถนนเนี่ย
ทำให้เรื่องราวไม่บานปลายไปดูกันค่ะว่าเขาอดทนกับเรื่องอะไรค่ะ
ที่เห็นอยู่นั้นก็คือรถที่อยู่ข้างหน้าเขา
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมปาดซ้ายปาดขวาปาดกลับไปกลับมากลับไปกลับมา อื
นับได้สามครั้งอะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะแล้วปาดกันแบบกระชั้นชิดเลยนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวก็คือเห็นว่าโอ้โหนี่คือเรื่องที่เกิดบนท้องถนนกับรถคันนี้นะคะ
ก็ไปคุยกับเจ้าของคลิปก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าที่เอาคลิปมาลงเนี่ยอยากให้เป็นอุทาหรณ์ว่าใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องใจ
เพราะว่ากลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลาย รุนแรงไม่อาจจะคาดคิดได้ครับ
ก็ยอมจบแล้วก็ไม่ตอบโต้กลับค่ะ
นี่ค่ะโอ้ถ้าตอบโต้กลับสักนิดนึงอาจจะไม่จบแค่นี้นะคะ

คาถาช่างมันเนี่ยใช้ได้บนท้องถนนฮะ อย่าไปยุ่งกับเขา